รับรองผู้หญิงที่มีทรวดทรงใส่แล้วมันจะกระซึมซับกระชับแน่น

เพราะของผมเนี่ยเป็นผ้านาโนนะฮะ

ยิ่งน้องๆที่หุ่นดีๆนะ
ใส่แบบนี้ยิ่งดูขายาว สวย

เรานี่โรคจิตเนอะดูแล้วเรา
แต่ก็ไม่เคยไปดักรับใครในปั๊มหรอก

กระโปรงนักศึกษาทั้งสามแบบแบบไหนราคาถูกที่สุดครับ

กระโปรงทรงสอบราคาอยู่ที่

กระโปรงทรงพีคค่ะผ้าเบเนตองค่ะพี่

ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเฮ้ย
เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องถูกกว่า
และกระโปรงทรงสอบผ้าเสิร์ชราคาอยู่ที่

เก้าเหมือนกันเก้าเหมือนกัน
เก้าเหมือนกันจะเป็นหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า

หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้ยเฮ้ยทำไมสองคนนี้มันเก่งจังเลย

นั่นน่ะสิ ฮะ พี่ ถ้าเป๊กเป็นเมียพี่แล้วดูอยู่ที่บ้านนะ

ต้องภูมิใจกับความรู้เรื่องกระโปรงนักศึกษาของพี่มาก

เอาบอกอย่าพูดถึงเรื่องเมีย Roommate roommate.
รูมเมทพี่เลี้ยง เออพี่เลี้ยงโอเคสรุปว่า
กระโปรงผ้าเสิร์ชนะคะราคาถูกที่

พี่ป๋องพี่แจ็คเล็กค่ะผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะ

ของข้อต่อไปค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ ส่งที่ไห

โอ้นี่ก็สั่งไม่พักเลย

มาครับนี่ครับผมออฟฟิเมดนะฮะ
เห็นบอกใครกินกาแฟห้องคุณป๋องนะครับ
มีเด็กเพียบเลยเขาบอก

เนสท์เล่คอฟฟี่เมทครับ ครีมเทียมนะฮะ
ชนิดขวดขนาด สี่ร้อย กรัมนะฮะ
คุณป๋องคุณแจ็คได้ครับ ครับ ครับ
บอกได้ว่าครีมเทียมที่ให้รสชาติหอมมัน

เอเอ หนู

อย่าเพิ่งนอนลูกไปเปิดน้ำให้เต็มอ่างของพี่ป๋องเลย

จ้ะ จ้ะ ไขมันต่ำ ออกด้วย เฉียบ
รับรองของน้าถูกที่สุดใช่
ถ้าถูกจริงมันต้องมียืนยันการันตีเห็นไหม
ราคาประหยัดใช่ไหมคุณภาพคุ้มค่าเฮ้ย
นี่เขียนไว้ที่ซองเลยได้เห็นแล้วนะอาจารย์
ครีมาท็อปนะฮะครีมเทียมนะครับผมสีแดงแต่อันนี้พันกรัม
อ๋ อ อ่าพัน กรรมมากในปริมาณครับผม
เป็นครีมเทียมสำหรับผสมเครื่องดื่มได้
แต่ละแบบปริมาณเนี่ยแล้วแต่ว่าอันไหนเยอะ
มันมีอย่างของผมนี่กี่กี่กรัมนะ
ของผมนี่หลายกรัม สี่ร้อย เยอะสิ ค่ะสี่ร้อยกรัม
กรรมเหมาะกับคนที่มีเวรกรรมแบบคุณ

ร้อยอะ แล้วปกติของพี่เบิร์ดนี่กี่กรัมฮะ
อะไรนะ ของผมกำหนึ่งแล้วมาขยี้ กี่กรัม
ขยี้ขยี้นะ เออ อันนั้นเป็นพอ ของนาคของ

เนี่ย ผมเดาว่าน้าค่อมไม่เคยโกหก คนของน้าถูกสุด ค่ะ

เพราะว่าคำถามนี้ค่ะข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
ด

ไง เออคนละคนคนละคน

แต่นี่คือพันถูกไหมพี่แจ๊ค อันนี้มันสี่ร้อยห้าสิบ อืม ไขมันต่ำ
อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบ เฉยๆไม่ได้บอกว่าไขมันต่ำ
ไขมันต่ำจะแพงกว่าไม่ใช่ไขมันต่ำ จริงเหรอพี่
อ้าวมันคือคนรักษาสุขภาพไง ไม่ผมว่าคือไออย่างเครื่องดื่ม
มาชนิดที่เขา มีแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ย น้ำตาลศูนย์ อืมอ่า

น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย ราคาเท่ากันไหม เท่าไหม

ชนิดที่มันจะถูกต้องเป็นชนิดที่เป็นประเภทแบบ refill อะ

ผมมองว่าอันนั้นอะไม่ใช่ refill

แพ็กเกจเลย อ่า ถ้า refill ก็ต้องอันนั้น

โอ้

เปิดราคาจริงเลยนะเรา เอาล่ะและ

ให้คืออันที่แพงสุดเป๊กจะตัดตัวนี้ให้ค่ะพี่ป๋อง
สิ่งที่พี่คิดว่าถูกค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดค่ะ
ราคาประหยัดแต่ว่าแพงสุดเลยค่ะในนี้ค่ะ พี่ เฮ้ย
เป็นครีมเทียมที่แพงที่สุดเลยนะคะ
ครีมมา ท็อปครีมเทียมสีแดงพันกรัมเอายาก แล้วทีนี้
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย
สี่บาท พี่เหลือสองตัว

โอ้นี่ยากกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ครับ ท้าไง ได้ครับ พี่คะ เป๊กขอท้าทายพี่ทั้ง คู่นอกเกม
ถ้าออกมาคนใดคนหนึ่งผิดต้องโดนลงโทษ ได้ โอเคไหม งั้นในเกม ได้ โอเค
ได้เงินพี่เลือกอันไหน เลือก
อันนี้ โอเค เลือกอันนี้นะ เป๊กจะเฉลยอันนี้ก่อนค่ะอันที่พี่

ถ้าราคาถูกกว่าแปดสิบบาทค่ะพี่ป๋องพี่แจ็คเล็กได้อยู่ต่อค่ะ

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

ถูกกว่าพี่แจ็คเล็กโดนลงโทษด้วยแล้วเกมได้ไปต่อ
ถูกกว่า และ